ก็มาเกี่ยวกับเรื่องของวงการพระศาสนาแต่มาเป็นโจรใจบาป
อืมจะเหมือนว่าเป็นโจรใจบาปก็ผิดนะถ้าเกิดไปเอาของถูกไหม
ดีก็ยกมือไหว้พระพุทธรูปด้วยเออยังไง
เนี่ยนะคะภาพมันก็จับไว้ได้ชัดเจนแล้วผู้ชายคนนี้ดูดูลองดูพฤติกรรมเขา
โอ้ยในมือเขาคือพระพุทธรูป
ขโมยของวัดเสร็จไปเอาพระพุทธรูปที่ชาวบ้านนำมาสักการะบูชามาใช้เป็นเครื่องมือ
ในการงัดแงะตู้คุณเหมือนกับไม่มีอุปกรณ์หรืออย่างไร
เอาพระพุทธรูปที่ชาวบ้านเขาเอามาตั้งเอามาไว้บูชาที่อยู่ในวัด
เอาวันนั้นอะพระพุทธรูปมางัดงัดงัด ภาพกล้องวงจรปิดที่วัดท่าชัยสิริอำเภอบ้านลาดที่เพชรบุรี

คนร้ายเนี่ยนะคะเนี่ยเป็นผู้ชายคนนี้สวมเสื้อที่ฉันเดาสีส้มนะคุณ
เสื้อเขาก็คือสีเด่นมากครับเป็นเสื้อแบบสีคล้ายเหมือนผ้าถวายแบบแก้บนอะไรแบบนี้นะคะ
เข้ามาเลยค่ะมาถึงก็ตรงมาตรงตู้บริจาคอายุสักประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ปีแล้วคุณ
วิธีที่เขาเข้ามาเขาปั่นจักรยานเข้ามานะเดินเข้าไปในโบสถ์
ก่อนที่จะไปแงะงัดแงะตู้บริจาคยกมือพนมไหว้พระประธาน
แล้วเข้าไปหยิบพระพุทธรูปเนื้อทองเหลืองปางยืนถวายเนธที่อยู่บนหน้าตรงแท่นพระประธาน
และเอามาทุบแม่กุญแจที่คล้องตู้บริจาคอยู่พังไปสามตู้ค่ะ
หยิบเงินในตู้ไปหมดเลยนะใส่กระเป๋าสะพายตัวเอง
ปั่นจักรยานหลบหนีไปลงมือมาทั้งหมดห้านาทีคุณผู้ชมที่จับภาพได้เนี่ยเหตุการณ์เกิดช่วงช่วงบ่ายโมงห้าสิบห้านาทีของวันที่สองพฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะทางด้านท่านเจ้าอาวาสนะคะพระอธิการสิริภพท่านบอกว่าปกติโบสถ์จะเปิดช่วงกลางวัน
เพื่อที่จะอะไรให้ชาวบ้านนี่แหละเข้ามากราบพระประธาน
ไม่เอกใจหรอกจะมีคนร้ายแฝงตัวมาแบบนี้
ดูกล้องแล้วเนี่ยเชื่อว่าไม่น่าจะเป็นคนในพื้นที่
ตู้บริจาคเองก็เป็นตู้ไม้ทางวัดก็ไม่ได้เก็บเงินไว้ในตู้บ่อยนักหรอก
ก็คาดว่าคนร้ายน่าจะได้เงินไปสักประมาณ สองหมื่น บาทนะ
โชคดีที่พระพุทธรูปที่คนร้ายใช้พยายามเอาไปเป็นอาวุธ
ทุบแม่กุญแจไปงัดตู้บริจาคไม่ได้รับความเสียหายมากนัก
แต่ท่านบอกว่าน่าเศร้านะที่คนร้ายไม่เกรงกลัวต่อบาป
เดี๋ยวจะต้องมีการจัดคนดูแลโบสถ์มานะคะ
แล้วก็อาจจะต้องเปลี่ยนตู้รับบริจาคให้มันดูแข็งแรงมากขึ้น
เนี่ยฮะพระองค์นี้แหละที่เขาใช้ในการก่อเหตุ
แล้วเอาเสียงท่านแบบตำลงไปกระแทกลงไปที่ตู้อีก
ขอให้จับให้ได้ครับผมพาคุณผู้ชมไปดูเหตุ